คุณพ่อของ น้องจันจีเราให้กำลังใจน้องยังไงบ้างคะช่วงนี้ โอ้ครับพี่อืม
จริงก็บอกน้องว่าสู้ครับแล้วก็พยายามแบบว่าให้กำลังใจครับ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดเป็นอุบัติเหตุ
เป็นการสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งโอ้ก็โอ้ก็แสดงความเสียใจครับ
แล้วก็พยายามพยายามแบบบอกให้น้องทำใจดีอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็สู้กับชีวิต
อะไรเงี้ยครับ น้องบอกว่าวันที่คุณพ่อเสียโอไปหาถึงโรงพยาบาลเลย ใช่ครับพอดีเอ่ออยู่

ผมว่า มันเป็นสิ่งที่อาจจะผ่านไปได้ยากครับ
หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมครับวันหนึ่งเราก็ต้องเจอแต่ว่าเราก็ต้อง ทำใจหรือว่าแบบว่าเตรียมใจยอมรับมันให้ได้แล้วก็อยู่กับมันให้ได้
อย่างที่ผ่านมาก็เห็นเหมือนเขาคอยดูแลคุณพ่อมาอย่างดีโดยตลอด
ใช่ครับก็ เห็นครับก็เห็นว่าเขาเขาดูแลคุณพ่อดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ถึงถึงถึงแบบ ตอนนี้เขาก็เขาก็ยังยังต้องจัดการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ให้กำลังใจไปครับ
ช่วงนี้ต้องคุยเยอะเป็นพิเศษไหมคะเพราะว่าเขาค่อนข้างจะสภาพ
จริงก็ไม่ได้คุยเยอะเลยเพราะว่าน้องเขาก็ยุ่งครับแล้วโอเองก็ยุ่งด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็เอ่อเสร็จงานอะไรเงี้ยก็มีคุยครับ
ถ้ามีเวลาต้องอยู่ด้วยกันต้องไปหาน้องตลอดเลย ตอนนี้ไม่ได้ครับเพราะน้องเขายุ่งอยู่กับงานมากครับ
จริงๆน้องเขาความรู้สึกดาวไหมคะ
จริงแล้วเขาก็ดาวมากนะครับเพราะว่าเขาเขา มันค่อนข้างเร็วฮะมันมันมันค่อนข้างจะปุ๊บปั๊บเหมือนกัน
อย่างงานนี้พี่โอจะมีเวลาว่างไป วันไหนบ้างไหม เอ่อ จ

สวัสดีครับ

สบายอะไรเงี้ยครับไม่ต้องกังวลอะไรเงี้ยครับ ครับ ก็คือก็จะเป็นกำลังใจให้น้องอะไรเงี้ยครับ หลังจากนี้เราจะดูแลน้อง
ก็อาจจะ ตอนนี้อาจจะยังคงจะเลื่อนไปก่อนครับ
สถานการณ์สงบ อืมก็ยังไม่ได้มีกำหนดว่าจะเมื่อไหร่ ยังครับ
ตอนนี้ยังครับ อืม ก็แผนกำหนดที่เราจะต้องไปเดินสายเปิดตัวก็
อาจจะเลื่อนไปก่อนครับใช่ครับตอนนี้ต้องเลื่อนแล้วครับ
ครับพี่ ใช่ครับใช่ครับ แต่มันถึงกำหนดที่ต้องไปแล้วใช่ไหมคะ
จริงๆประมาณเดือน พายกระซิบคุยโทรศัพท์ ประมาณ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

เวลาที่มีบทแบบ comedy เพราะว่ารู้สึกว่าเราเราได้เราสนุกครับ

ถ้าเป็นดราม่าก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
ไป ได้ไหมคะ โห ผมผมไม่เคยสอบเสร็จ
แล้วไปตกปลาแบบเขาอะไรเงี้ยผมไม่เคย อ๋อสอบเขายัง เขาไม่ทันได้สอบด้วยซ้ำ
ไม่เคยครับผมก็สอบจนเสร็จนะครับพี่แล้วก็
ผมต้องเอาให้ผ่านก่อนฮะเพราะว่าเดี๋ยวไม่รอด

ไม่มีใครบอกด้วยเวลไหนครับพี่อืมเราก็เอ่อเรื่อยๆครับพี่
รู้เรื่องอยู่ คุยรู้เรื่อง พี่